ของบ้านหลังนี้ครับคลั่งยาแล้วก็ทำอาหาร
เป็นอาหารเรียกว่าโหยโหยนี่เป็นอาหารเวียดนาม
ซึ่งปกติเขาใช้ไม่ไก่ก็หมู ไอ้หนุ่มนี่ไปฆ่าหมา ค่ะ
ชาวบ้านเขา เอามาตุ๋นอะ อืม ค่ะ

ค่อยจะเปื่อย ย้อยแล้วจนเปื่อยหมดแล้ว
เชื่อกะทิป่ะลูก อืมแต่มันอ้วน
เออกลุ่นอยู่ในหม้ออยู่เลยคุณผู้ชม
แล้วเปิดเปิดเปิดขึ้นมาเลยนะของแซ่บ ของแซ่บ ใช่ของแซ่บ
ตุ๋นอย่างเงี้ยเหรอ เนื้อหมานะนั่นน่ะ เหตุการณ์เกิด
ขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านป่าเป้าครับอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีแน่นอนล่ะมันเกิดในบ้านดุงเจ้าของเพจ
อย่าง คุณวีรพลรักเสมอวงแอดมินบ้านดุงอัปเดตแล้วก็เป็นรอง
ประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงก็รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจ สอบเลยคือจังหลุยไก่อยู่ ยังแต่ว่า หมามัน
คุณผู้ชมฮะพังงะเลยฮะโอ้โหพี่วีรพลพังงะเลยกับภาพที่เห็น
ซากหมาโดนชำแหละเหลือแต่กระดูกส่วนในหม้อเป็นเมนูโหยอย่างที่บอกไป
เชฟผู้รังสรรค์เมนูนี้คือนายมนัสคำทาทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ดูดิ เชฟเหรอ ดอมใช้คำว่าเชฟผู้รังสรรค์เมนูนี้เหรอ
ทำอย่างกับรายการอาหาร คือถ้ามองเผินๆก็นึกว่าเนื้อหมู
เออมันมองไม่รู้หรอก ใช่ฮะ โหยเนี่ยเป็นเมนูเวียดนามคุณผู้ชมฮะ
คล้ายพะโล้แต่รสจัดกว่านี่ได้ข้อมูลมาด้วยปกติก็เป็นหมูหรือไก่
ต้มกับเครื่องเทศจนเปื่อยนุ่ม แล้วก็กินกับเมี่ยงกับผักสดอะไรแบบนี้ อืม
แล้วก็เขาบอกว่าสูตรดั้งเดิมนี่ต้องเป็นหมานะ
งั้นก็แปลว่านี่ก็ทำสูตร origi ดิ original สูตรเดิม ตามไปถึงต้นตระกูลของ
เมนูนี้เลยนะ เอ็งไปให้เร็วหน่อย ส่วนเด็กชายในคลิปคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นหลานของมณัฐคนก่อเหตุนี่แหละนะครับ
ตัวเด็กชายคนนั้นเขาเล่าให้ฟังที่อยู่ในหม้อก็คือหมาที่โดนนายมณัฐเนี่ย
ฆ่าไปขณะที่คุยกันอยู่คุณผู้ชมมณัฐเนี่ยคุ้มคลั่งขึ้นมาครับ
เพราะเห็นว่ามีคนมาขัดจังหวะกำลังจะกินไงกำลังจะกินโหยถือไม้จะไปทำร้ายพี่วิรพล
แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตครับโอ้โหไปดูจังหวะนั้นหน่อยฮะ
นั่งลง คนก็ไปปัวโลกคนเนี่ยไปปัวกลับ นั่งลงไอ้บอกนั่งลง ไอ้บอกนั่งลง นั่งลงแม่
โอ้โหพ่อแม่ต้องมาห้ามไว้เลยคุณผู้ชมฮะแล้วพ่อของมณัฐเล่าให้ฟัง
โอ้โหลูกผมเนี่ยเป็นลูกคนเล็กก่อนอันนี้มันเคยเป็นทหารนะ
พอกลับมาอยู่บ้านในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมามันติดยาติดยาบ้าแล้วก็ติดสารเสพติดอื่นด้วย
อารวาสจะมาทำร้ายผมกับแม่ด้วย ญาติพี่น้องก็โดนเหมือนกันทุกคนเนี่ยเอือมระอา
แล้วก็ขอเงินแล้วไม่ได้มันทำยังไงล่ะมันก็คลั่งอะดิ
แล้วตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะเดินถือไม้ลากไปมาตามถนน

และล่าสุดก็นี่แหละ ผลงานล่าสุดคือไปฆ่าหมามาทำโหยนี่แหละ พ่อกับแม่กลัวเรื่องจะบานปลายต้องไปแจ้งเพจบ้านดุงอัปเดต
มาช่วยเหลือพาลูกมนัสผมเนี่ยไปบำบัดหน่อยเถอะ ทางตำรวจสภดงเย็นครับก็คุมตัวมนัสไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักในเบื้องต้นไว้ก่อนครับ